เพราะว่าล่าสุดน้องเจสซี่เดอร์เฟสค่ะ
ออกมายอมรับแบบกล้ากลัวนะคะว่า

ลูกชายสุดรักสุดโปรดของพี่เจเจตรินแล้วก็พี่ปิ่น
เกดมณีค่ะ ปีกว่า ใช่นะคะเจสซี่ผู้หญิง ยี่สิบ ช่วยบอกด้วยว่าอายุ ใช่ไหม
น้องเจ้าขุนก็สิบเจ็ดประมาณนี้นะคะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่ออกตัวว่าเป็นแฟนก่อนหน้านี้

ไปเจอฝ่ายหญิงน้องเจสซี่เดอร์เฟสอายุ ยี่สิบ เองนะ
ไปฟังเธอเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ

หนูไม่ได้เน้นกับอะไรที่มันเป็นสถานะ

คืออยากให้ตามไปเรื่อยกับมันดีกว่า
เพราะว่าถ้าหนูคิดว่าถ้าเร่งอะไรให้เกิดขึ้น

ก็ต้องเคารพ ทุกอย่างที่เป็นตัวเขาอะเนาะว่า

เพราะว่าทางคุณแม่หนูก็ค่อนข้างดุเหมือนกัน
คุยศึกษาดูใจสนิทกันที่สุด โหพี่พี่

หนูแบบโดนถามมาเยอะมาก
ก็ไม่อยากพูดเต็มปากว่าแบบเป็นอะไรเป็นอะไร
สำหรับหนูไปเป็นตามธรรมชาติเลยค่ะ
ใช่ค่ะยังอยู่ในสายตาผู้ใหญ่

ว่าอินสตราแกรมของทั้งคู่เนี่ยสลับรูปกันนะคะ
อินสตาแกรมเจ้าขุนก็เป็นรูปเจสซี่

เปลี่ยนรูปโปรไฟล์กันไปกรุบนะจ๊ะ